ดูภัยของผู้หญิงที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ
จากกรณีผู้หญิงคนหนึ่งเขาที่ไปพักในรีสอร์ท
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะคะแล้วก็ถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปในห้อง
ไปขโมยทรัพย์สินแล้วก็หวังจะข่มขืน
สุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
แต่ว่าผู้เสียหายเองก็ยังไม่สบายใจ
คืออยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างจริงจังกับผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นเยาวชนเพราะว่าเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
แต่พอถูกจับได้ตำรวจเนี่ยก็ปล่อยตัวไปทุกครั้ง
อันนี้เป็นภาพที่ผู้เสียหายเขาโชว์ให้ดูนะคะ
ว่าร่องรอยที่เขาถูกทำร้ายในวันเกิดเหตุ

นางสาววรินรดาภูมิรันอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นผู้เสียหาย
โพสต์ร่องรอยบาดแผลจากการถูกทำร้าย
หลังจากเกิดเหตุคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปในห้องพักที่รีสอร์ทในอำเภอบัวใหญ่
เมื่อกลางดึกคืนวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ต่อมาช่วงบ่ายวันที่เก้าสิงหาคมตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้
เป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีแล้วก็ป่วยเป็นออทิสติกด้วยนะคะ
อาศัยอยู่ในระแวกรีสอร์ทนั่นแหละ
โดยคนร้ายก็รับสารภาพว่าเข้าไปในห้องพักของผู้เสียหายจริง
แต่พอเข้าไปได้แล้วเนี่ยเห็นว่าผู้เสียหายหน้าตาสวย
เขาบอกว่าก็เลยเกิดอารมณ์ และพยายามจะข่มขืนด้วย
ต่อมาตำรวจก็ส่งตัวไปฝากขังที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กนครราชสีมานะคะ
ล่าสุดทีมข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางสาววรินรดาบอกว่าหลังเกิดเหตุเธอยังมีความรู้สึกหวาดกลัวอยู่
เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจแย่มากค่ะแย่หนักทีเดียวเพราะว่าไม่สามารถอยู่ลำพังคนเดียวได้เลย
สำหรับการดำเนินคดีกับคนร้ายเธอระบุว่ายังไม่รู้ว่าตำรวจได้ตั้งข้อหาอะไรกับเยาวชนที่ก่อเหตุบ้าง
และทางรีสอร์ทก็ยังไม่ได้นัดไปเจรจาเรื่องค่าเสียหาย
ขณะเดียวกันก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างจริงจังกับเยาวชนคนก่อเหตุ
ถึงแม้จะมีอาการป่วยแต่ควรจะต้องได้รับโทษบ้าง
เพราะว่ามีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยอยู่บ่อยครั้ง
ชาวบ้านแถวนั้นเอื้อมละอากันไปหมด
ทุกครั้งพอถูกจับได้ตำรวจก็ปล่อยตัวออกมา

ซึ่งหากยังคงปล่อยเอาไว้ต่อไปก็อาจจะไปสร้างความเดือดร้อนหนักกว่านี้ก็เป็นได้ อืม
น่ากลัวนะใครจะคิดว่าไปเปิดโรงแรมรีสอร์ทพัก

ใช่แล้วเขาไปอยู่เขาไม่ได้ไปคนเดียวนะ
เขาไปกับญาติเป็นสิบสิบคนอยู่ติดกัน
วันนั้นจะไปงานแต่งงาน
ไปงานแต่ง น่ากลัวทีเดียว แล้วก็มาเกิดเหตุ ภาวะติดตัวไปเลยค่ะ